มาแสดงความยินดีปิดท้ายกันหน่อยกับผลงานของนักกีฬาไทยในซีเกมนะครับ
ล่าสุดก็รับเงินเข้ากระเป๋ากันไปเรียบร้อยเงินอัดฉีด
รัฐบาลก็เรียกเข้าไปนะครับดูแลเมื่อวานที่ตึกสันติไมตรีครับ

ใช่ผลเอกประยุทธ์จันโอชาก่อนแข่งก็เป็นธรรมเนียมนะครับ
นายกก็ให้กำลังใจก่อนแข่งกลับมาก็แน่นอนครับ
ประสบความสำเร็จคนไหนดีก็ต้องได้รับการสนับสนุนครับ
ทัพนักกีฬาไทยเนี่ยเก็บมาได้เก้าสิบสองเหรียญทองนะครับ
หนึ่งร้อยสาม เหรียญเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เหรียญทองแดง

รัฐบาลนะครับก็มอบเงินอาชีพโดยกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาตินะครับ

ให้กับนักกีฬาผู้ฝึกสอนแล้วก็สมาคมกีฬาที่ได้เหรียญทองนะครับ
ของนักกีฬาเนี่ยเหรียญทองได้สามแสนบาท

แดงก็ครึ่งหนึ่งของ หนึ่งแสนห้าหมื่น คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนี่มีการเพิ่ม

สำหรับกองทุนเนี่ยนะครับเงินที่จ่ายไปทั้งหมดเนี่ยก็

สมาคมกีฬานะครับได้ไปสี่สิบห้าล้านเอ่อ
ก็จะตามสัดส่วนของนักกีฬา
คุณวรปัตรต่อไปนี่ก็คงเป้าหมายที่เราอยากจะเห็นความชื่นมื้นแบบนี้

มันก็เป็นกีฬาความหวังของเราอีกหนึ่งชนิดนะครับ
แต่มีแบตมาทดแทนแต่เราก็ต้องดูแหละครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
แล้วก็ต้องรักษาฟอร์มด้วยเพราะว่ามันอยู่ในช่วงกลางปีนะครับ
ก็หลักมีแบตมินตันที่เราได้ลุ้นแล้วก็เทควันโด จากน้องเทนนิสนะครับ ใช่ครับ